ต่อกันที่จังหวัดนครพนมกันบ้าง
คุณชนะที่นั่นก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราสักการะบูชามากมายนะคะ
อย่างงานนี้เขาบอกว่าเป็นการโหนสลิงเพื่อไปส่งน้ำพระธาตุพนม
งานใหญ่ขนาดไหนรีบตามไปดูกันหน่อยค่ะ
เห็นไหม ใช่ถ้าเราเห็นแห่งนี้เรารู้เลย ยิ่งใหญ่
นี่คือวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
เป็นที่ตั้งองค์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
และพุทธศาสนิกชนทั่วโลกก็เคารพสัทธานะคะ

ภายในเนี่ยบรรจุพระอุรังคธาตุนะเป็นกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า
อายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปี
ที่นี่ค่ะจะมีการจัดงานบุญประเพณีใหญ่ของชาวอีสานนะคะ
ก็คือการนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
จัดแบบนี้เป็นประจำทุกปีค่ะ
ช่วงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมถึงหกกุมภาพันธ์
รวมแล้วเก้าวันเก้าคืนเลยค่ะคุณชนะ
โอ้โห นะ งานนี้งานใหญ่ แต่ที่ใหญ่มากและขาดไม่ได้ก็คือ คือ
ก่อนจัดงานนะคะเขาจะต้องมีการเตรียมสถานที่
เดี๋ยวดูไปไกล เฮ้ย ค่ะ
เริ่มเห็นแล้ว มีคนห้อยโหนอยู่นะ เห็นอะไรคะ
ไม่ต้องตกใจเขาไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดี
เขากำลังโหนสลิงเพื่อที่จะไปล้างทำความสะอาดพระธาตุพนม
เนี่ยให้ปีนขึ้นไปบนยอดเลยอะค่ะ
โอ้โหแล้วค่อยโรยตัวลงมา

เนี่ยบอกเลยนะคะว่าสไปเดอร์แมนซุปเปอร์แมนก็ทำแบบนี้ไม่ได้
เพราะนี่คือความตั้งอกตั้งใจของสาธุชนชาวพุทธเรานั่นเอง
โอ้จริงตอนแรกนึกว่าสไปเดอร์แมน ยกกองมาถ่ายทำที่เมืองไทย
ไม่ใช่อย่างนั้นเลย นะคะแล้วนี่ดูมีพระสงฆ์องค์เจ้าหรือเปล่า ไม่ใช่นะ

นี่พระองค์พระธรรมอย่างแท้จริงมาช่วยกันแบบนี้คนละไม้คนละมือ

บอกเลยนะคะว่าความสูงเนี่ยนะคะคุณชนะหวาดเสียวจริงเกือบหกสิบเมตรอะ

ใช่ค่ะแต่ก็เอาล่ะทำด้วยความตั้งจิตตั้งใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษารอดปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ก็โรยตัวทำความสะอาดลงมาแบบนี้สวยงามค่ะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในการจัดงานใหญ่ประจำปีนะคะ
เขาบอกว่าได้บุญเยอะเลยนะทำอย่างนี้มีโอกาสนะผมก็อยากจะไปอะ
ค่ะคุณจะไปทำโรยสลิงแบบนี้เหรอคะ
ไปยืนให้กำลังใจอยู่ข้างล่างก็พอแล้วครับผมเป็นคนกลัวความสูง
ค่ะแค่คุณคิดก็ถือว่าคุณก็มีจิตกุศลแล้วล่ะค่ะก็ขออนุโมทนานะคะ
ตอนแรกก็กุศลใช่ไหมหลังเริ่มมีอกุศล
คุณเนี่ยแนะนำให้คุณรีบไป ไม่ต้องไปทำความสะอาดไปทำบุญที่นี่ซะ ครับ